ท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นอีกแล้วฮะรับน้องโหดรุ่นพี่เนี่ย
ทำร้ายรุ่นน้องถึงขั้นตาย คือนึกว่าจะไม่มีแล้ว ค่ะ อืม
มันยังมีอีกนะฮะคือทุกมหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันการศึกษาต่างเนี่ย
เขาบอกเลยว่าเขาไม่มีรับน้อง ไม่ให้ รับน้องเขามีคำสั่งห้ามเลยไม่ให้ มีการรับน้อง
แต่มันก็จะมีกลุ่มรุ่นพี่ที่สั่งรุ่นน้องหรือบังคับรุ่นน้อง
ว่าจะต้องไปรับน้องกับเขาไปที่อื่น ไปนอก มหาวิทยาลัย ค่ะ แอบพาไป
เนี่ยแล้วก็เกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ยที่โคราชนะฮะ
นี่ถึงขั้นตายไปคนนึงนะครับเพจแอนตี้โซตัส นี่ฮะนี่คือน้องเปรม ค่ะ
ที่ถูกรุ่นพี่พาไปรับน้องจนเสียชีวิตน้องเปรมเป็นนักฟุตบอลด้วย
เอาดูเพจแอนตี้โซตัสก่อน เพจแอนตี้โซตัส
เป็นกลุ่มที่เขาคัดค้านการรับน้องโหดอยู่แล้วนี่ฮะ
เขาโพสต์ภาพของน้องเปรมเอาไว้ แล้วก็บอกว่าน้องเปรมเนี่ย
คือนายพัดยศชนพักดีอายุสิบเก้าปีเป็นนักศึกษาชั้นปศหนึ่ง
อยู่ปีหนึ่งปวสนะฮะเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดนครราชศรีมา เสียชีวิตเพราะถูกรุ่นพี่รุมทำร้าย
ขณะพาไปรับน้องนอกมหาวิทยาลัย ค่ะ
ญาติของน้องเปรม บอกว่าเพื่อนเนี่ย มาให้ข้อมูล นะที่เกิดเหตุเนี่ย
เพื่อนบอกว่าตอนแรก เปรมก็อยู่กับกลุ่มเพื่อน
แล้วมีรุ่นพี่มาชวนบอกไปเตะบอลกัน
กลุ่มน้องปีหนึ่งปวสหนึ่งเนี่ยเขาก็หลงเชื่อ
ก็ตามพี่ปวสสองไปเขาบอกไปเตะบอลกัน
ไปถึงที่เนี่ยถึงรู้ตัวอีกทีว่า
เอ้า นี่พาแอบมารับน้องนอกมหาวิทยาลัย
เป็นลักษณะพื้นที่นาพื้นที่ป่าแล้วก็ให้รุ่นน้องเนี่ยดื่มเหล้า
ญาติบอกว่าเพื่อนของเปรมเนี่ยบอกว่ากลุ่มรุ่นน้องเนี่ย
ยังถูกรุ่นพี่เนี่ยใช้หมัดเนี่ยต่อยเข้าที่หน้าอก
ลักษณะให้เข้าแถวยืนกันแล้วก็รุ่นพี่ก็เดินมา
เลี้ยงแถวต่อยต่อยต่อยต่อย ปรากฏว่าพอเปรมถูกต่อยเนี่ย
เข้าหน้าอกเนี่ยเปรมฟุบลงไปกับพื้น เพื่อนเพื่อนที่ไปรับน้องด้วยกันเนี่ย
ก็ช่วยกันหามร่างเปรมเพื่อจะพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันฮะเสียชีวิตระหว่างทาง แล้วจากการตรวจเลือดนะ
ของน้องเปรมนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้เขาต้องมีขั้นตอนการตรวจโควิดด้วย ค่ะ
ปรากฏว่าติดโควิดอีกนะฮะ อันนี้เบื้องต้นที่ทางญาติญาติเขาบอกว่า
เพื่อนเขาแจ้งข้อมูลอย่างนี้แต่เอาเป็นว่าเอ้าเด็กเข้าไปเรียนปวสหนึ่ง
ถูกทำร้ายเสียชีวิต วันนี้เราได้คุยกับคุณพ่อของน้องเปรมนะฮะ
คุณพ่อชื่อนายเอกชัยชนพักดีนะครับนี่พ่อบอกว่าตอนนี้ครอบครัวยังเสียใจ
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกชายต้องมาเสียชีวิตกับกิจกรรมรับน้อง
ที่รุ่นพี่เนี่ยหลอกรุ่นน้องไปรับน้อง กลุ่มรุ่นพี่เนี่ยมีอยู่หกคนที่ทำร้ายเปรม
หลังจากเกิดเหตุ มากราบขอเข้ามาครอบครัวของน้องเปรม พ่อบอกว่าตอนนั้นก็ต่อว่าไปแล้ว
แล้วก็บอกไปว่าอย่าไปทำแบบนี้กับรุ่นน้องคนไหนอีกอย่าให้มีเหตุการณ์สูญเสียแบบนี้เกิดขึ้น
เหมือนกับครอบครัวพ่ออีก แต่เรื่องทางคดี ยืนยันว่าขอดำเนินคดีกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของลูกชายให้ถึงที่สุด
เดี๋ยวคุณพ่อยืนยันจะกำเนินคดีที่สุด
ของมหาวิทยาลัยทางครอบครัวบอกว่าผู้บริหารของมหาวิทยาลัยติดต่อแจ้งกลับมา
แล้วก็อธิบายว่าการรับน้องที่เกิดขึ้นเป็นการรับน้องนอกมหาวิทยาลัย
ไม่ได้อยู่ในการควบคุมดูแลของมหาวิทยาลัย
แต่มหาวิทยาลัยก็จะร่วมแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวของน้องเปรมอย่างเต็มที่
และจะเรียกรุ่นพี่ที่ก่อเหตุ
รวมทั้งผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุมาสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็จะมีมาตรการลงโทษตามระเบียบต่าง
โทษหนักที่สุดก็คือ ให้ออกจากการเป็นนักศึกษา
ส่วนทางคดีทางอาญาทางตำรวจสพมเริงเจ้าของพื้นที่

บางทีเด็กรุ่นน้องก็ไม่กล้าขัดรุ่นพี่ใช่ไหมฮะแต่กรณีนี้เนี่ย
ครอบครัวบอกว่าเพื่อนเขาบอกเขาก็ไม่ได้ว่าถูกบอกว่าไปรับน้องแล้วต้องไปกับเขาเพราะว่ากลัวรุ่นพี่อะไรอย่างนี้นะ
แต่รุ่นพี่เนี่ยหลอกว่าไปเตะบอลกัน
พอไปถึงเอ้ากลายเป็นว่าให้มารับน้อง
แล้วให้เขากินเหล้าแล้วก็มาต่อยเขาเนี่ยฮะ
ทีนี้พอทราบข่าวว่าน้องเปรมเนี่ย
ศพที่ทางโรงพยาบาลเขาชนะสูตรเนี่ยติดเชื้อโควิด
ทางมหาวิทยาลัยก็เลยต้องให้นักศึกษาทุกคน
ไปตรวจโควิดนะฮะ ไม่ติดเชื้อนะฮะ
ไม่มีใครติดเชื้อนะครับในกลุ่มที่เขาเจอเจอกันเนี่ยนะครับ

ท่านผู้ชมครับนอกจากคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องครอบครัวนะ
น้องเปรมเขามีภรรยานะฮะ ค่ะ น้องเปรมเขามีภรรยา
แล้วก็มีลูกอายุเพิ่งสามเดือน ท้องสามเดือน
ท้องสามเดือนตั้งคันอยู่สามเดือน
เสื้อขาวนี่นะฮะวันนี้ไปจุดที่รุ่นพี่ทำกิจกรรมรับน้องตรงนั้น
แล้วเกิดเหตุสลดขึ้นไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะฮะ
กลุ่มรุ่นพี่ที่ก่อเหตุก็มาร่วมพิธีนะ ค่ะ
นี่ภรรยาเขาท้องสามเดือนนะฮะ ใช่ค่ะ
รุ่นพี่ที่ก่อเหตุมาร่วมพิธี นี่มาไหว้จุดทูบไหว้มาก้มหน้าคุกเข่า
ขอเข้ามาดวงวิญญาณของน้องเปรม
ภรรยาของน้องเปรมนี่ถึงขั้นแบบโอ้โห
คือต่อว่าด้วยความโกรธเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องก็ต้องเข้าใจเขาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เขาท้องอยู่สามเดือนนะครับ
ทุกคนล้วนมีส่วนทำให้เธอเนี่ยต้องขาดสามี
ลูกในท้องนี่กำพร้าตั้งแต่ยังไม่ได้ลืมตาดูโลกอะ
ใช่ค่ะคือจริงแล้วช่วงจังหวะนี้จะมีเสียงญาติของน้องเปรมผู้เสียชีวิตนะคะ
เหมือนกับว่าเป็นพี่สาวของภรรยา
ต่อว่าพวกรุ่นพี่กลุ่มนี้ที่มานั่งคอตกก้มหน้ากันเนี่ย
โอ้โหต่อว่าได้แบบเอ๊ะเรามีเสียงไหมคะ

ไม่ได้กินเขา สภาก็น้องก็ไม่ได้ใส่สภา ทำไมให้ถอดผ้าทำไมพากันให้ถอดผ้าทำไม แล้วรู้ไหมว่าน้องจะหนาวขนาดไหน ดูที่นี่กว่าจะออกไปได้ มันจะหาทางกลับบ้านถูกไหม
ใช่ค่ะคือญาติญาติเนี่ยต่อว่าในลักษณะที่ว่ารู้ไหมเนี่ย
เปรมผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาตั้งใจจะไปเรียนหนังสือนะ
แล้วเขาก็ทำงาน หาเงินเพื่อที่จะไปเรียนหนังสือ

แล้วยังไงล่ะกลายเป็นว่าเขาไม่ได้เห็นหน้าลูกของเขาที่อยู่ในท้อง
แล้วลูกก็กลายเป็นเด็กกำพร้าทั้งที่ยังอยู่ในท้องไม่ได้เห็นหน้าพ่อ
กับสิ่งที่ทำลงไปญาติญาติพูดเลยว่า
มันล้าสมัยแล้วมันล้าสมัยแล้วกับการรับน้องแบบนี้
คือญาติญาติพูดได้ดีมากตอนที่ต่อว่าพวกรุ่นพี่ช่วงเวลาตรงเนี้ย

มันไม่ทันแล้วที่คุณจะมาก้มหน้าเอาตอนนี้มันไม่ทันแล้วเขาตายไปแล้ว
ตอนที่บังคับให้เขารุ่นน้องดื่มเหล้าแล้วก็ไปต่อยเขาต่อยเขาต่อยเขาต่อยเขาเนี่ย ทำไปทำไม แล้วญาติบอกน้องเขาเป็นเด็กดีคือตั้งใจเรียนอยากจะเรียนหนังสืออะทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียนด้วยนะแล้วก็เตรียมที่จะเนี่ยเป็นพ่อคนอะภรรยาท้องอยู่สามเดือนดูสิ นี่ท่านผู้ชมฮะ ขณะที่ช่วงบ่ายนะฮะสิบสี่นาฬิกา คุณพ่อแล้วก็ญาติญาติของน้องเปรมเนี่ยไปรับ
ศพแล้วนะครับ คือศพเนี่ยถูกส่งมาชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ เพื่อหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดตามขั้นตอน ค่ะ
แต่ก็แน่นอนแล้วว่า โอ้โหนี่เราต้อง มาสูญเสีย ลูกหลาน คนรักคนในครอบครัวหรือว่าสามีของเขาเนี่ยพ่อของลูกที่อยู่ในท้องเนี่ย
ต้องมาตายเพราะไอ้รุ่นพี่มันบังคับหรือว่าหลอกไปรับน้องแล้วก็ต่อยต่อยต่อยต่อยจนตายเหรอ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยดิฉันนั่งอ่านข้อความที่ขึ้นทางหน้าจอตอนนี้นะคะ ครับ
เราอะให้ติอะค่ะกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้
คือได้ไปคุยกับเพื่อนของน้องเปรมที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็ไปคุยกับรุ่นพี่ที่ทำร้ายด้วย โอ้ดีเลย
มาดูเพื่อนของน้องก่อนขอใช้เป็นนามสมมุตินะเรียกว่าน้องปั้นแล้วกัน
ปั้นอายุสิบเก้าเป็นเพื่อนของเปรมบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยรุ่นพี่พาไปรับน้องที่ทุ่งนา
มีรุ่นน้องไปทั้งหมดสามสิบเจ็ดคนคือรวมน้องเปรมด้วยนะคะ
พอไปถึงรุ่นพี่ก็ให้แยกคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงกับผู้หญิงออกไป
ทำให้เหลือผู้ชายยี่สิบสามคน รุ่นพี่มียี่สิบเจ็ดคนเป็นผู้หญิงสองคน
รุ่นพี่ให้รุ่นน้องแก้ผ้าค่ะ แก้ผ้า
แล้วรุ่นพี่ทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนก็จะมาสั่งให้รุ่นน้องทำตามคำสั่งที่รุ่นพี่ต้องการ
ร้องเพลงมาร์ชของแผนก สร้างความสามัคคี

รุ่นพี่ก็จะลงโทษ
หมอบคลานคลุกดินแล้วก็มาต่อยเข้าที่ท้อง
ต่อยเขาที่หน้าอกจนรุ่นพี่พอใจ
ถึงว่าที่ญาติเขาบอกว่าให้เขาแก้ผ้าเนี่ยใช่ไหม
ใช่แล้วรุ่นพี่เลี้ยงทีละคนเลยนะคะมียี่สิบเจ็ดคน
รุ่นพี่คนแรกต่อยแล้วใช่ไหมรุ่นพี่คนต่อไป
มาอีกออกคำสั่งอีกลงโทษอีกทำร้ายร่างกายอีก
เลียงไปเรื่อยแบบนี้ จนมาถึงรุ่นพี่คนที่แปดโอ้โห
มาออกคำสั่งและกำลังจะลงโทษน้องเปรม
เปรมช็อกเลยค่ะ ช็อกเลย
รุ่นพี่ก็เข้าไปดูน้องเปรมคือหมดสติช็อกตาค้างอะ
เขาโดนมาเจ็ดคนแล้ว ใช่คนที่แปดกำลังจะใส่อะ

ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะจนสุดท้ายคือน้องเปรมเสียชีวิต
เพื่อนน้องเปรมบอกว่าน้องเปรมคงเหนื่อยมาก
เพราะรุ่นพี่เนี่ยที่ผ่านมาเจ็ดคนใช่ไหม สั่งให้ทำนั่นทำนี่ ครับ
หมอบคลานคลุกดินแล้วชกเขาที่อกชกเขาที่ท้อง

เพื่อนน้องเปรมบอกว่าก็ต้องทำตามอะพี่
ก็ต้องทำตามก็กลัวรุ่นพี่จะไม่คุยด้วยอะพี่
กลัวว่าจะไม่มีเพื่อนกลัวที่ยอมเพราะกลัว
แล้วคุณผู้ชมคะรุ่นพี่เคยพาไปรับน้องมาแล้วสองครั้งนะคะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนี่คือครั้งที่สาม
แต่ก็ทุกครั้งคือทางมหาวิทยาลัยไม่รู้เรื่องค่ะ
เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเขามีคำสั่งว่าห้ามรับน้อง
ส่วนมากก็ไม่ได้ผิดหรอกครับแต่ว่ามันเหนื่อยจาก
เขาสั่งหมอบอะไรคานอะไรอย่างนี้แหละครับ
ในทุ่งนามันก็ร้อนด้วย
ต่อยท้องบ้างโดนหน้าอกบ้างนิดนึง
แต่ส่วนมากจะเป็นน่าจะเป็นท้องครับ

คนนึงถ้าสมมุติว่าร้องหนึ่งเพลงหลุด
ไม่ได้รุมครับทีละคนพี่เขาสั่งเป็นทีละคน
คนอื่นก็ได้แต่ยืนดู เนี่ยรุ่นพี่เลียงทีละคนทีละคนใส่รุ่นน้องอะ วันนี้ฟังจากพฤติกรรมแล้วนี่มันเจตนาฆ่าชัดๆเลยนะฮะ
ทีนี้ค่ะติได้คุยกับหนึ่งในรุ่นพี่ค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในแมนอายุ สิบเก้า
เขาบอกว่าที่ต้องให้รุ่นน้องแก้ผ้ามันเป็นการละลายพฤติกรรม
รุ่นพี่ไม่ได้แก้ผ้าด้วยนะรุ่นน้องแก้ผ้าอย่างเดียว

ถ้าร้องผิดรุ่นพี่ก็จะลงโทษก็อย่างที่รุ่นน้องบอก
ลงโทษให้ทำนู่นทำนี่แล้วก็ต่อยอกแล้วก็ถีบ

รุ่นพี่คนนี้บอกว่าก็ยอมรับว่าเป็นหนึ่งในคนที่ชกน้องเปรมนะคะ
อ้างว่าตอนนั้นเปรมก็ดูปกติไม่เห็นมีอาการเจ็บเลย

บอกน้องเปรมไม่เห็นมีอาการเจ็บเลย
แล้วรุ่นพี่คนต่อไปก็มาต่อค่ะมาออกคำสั่งมาลงโทษต่อ
แต่ละคนก็ใช้เวลาในการลงโทษต่างกัน
มีรุ่นพี่ที่ลงโทษด้วยการทำร้ายร่างกายอยู่ เจ็ดถึงแปด คน
จากนั้นก็ไปนอนรอทำร้ายน้องเสร็จไปนอนรอเอาให้มัน อะรับน้องให้มันเสร็จเสร็จไป อ่า
รุ่นพี่คนนี้บอกว่าก็เห็นว่าการรับน้องใกล้จะเสร็จแล้ว
อยู่ดีมีคนวิ่งมาบอกว่าเปรมช็อก

ก็เหมือนกับบอกเจ้าหน้าที่ว่าเปรมไปเตะบอลมา

บอกเจ้าหน้าที่มารับที่ไปส่งโรงพยาบาลว่าเปรมไปเตะบอล

ดูสิหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พี่บอกว่าอยากจะขอโทษครอบครัวของเปรมด้วย

ไม่รู้กำลังตัวเองอ้างว่าไม่รู้กำลังตัวเอง

หลังจากนี้จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้เปรม

รุ่นน้องสมัครใจมาเองไม่ได้บังคับเลย เออ

แล้วมันมันมันมีแบบว่ารุ่นน้องไม่ไม่มาทัก

เราก็ไม่สนใจไม่อะไรเฉยครับ

ช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้เวลามีปัญหาอะไรอย่างนี้ครับ

เดินต่อยทุกคนคนละที
ละทีครับ คนละทีจากนั้นยังไงต่อพอต่อยครบ

ครับก็ถีบมีอะไรมีคานมีกิ้งบ้าง
อ๋อมีถีบถีบถีบนี่ถีบตรงไหน

แล้วก็เสียใจที่ลูกเราทำแบบนี้

น่าจะคือถ้าทำอะไรผิดพลาดไป

พี่ชายก็บอกควรจะจบลงที่เรา

และภาพนี้แฟนสาวของน้องเปรมอะ

มันเป็นภาพที่น่าเศร้าใจมากนะคะ

คือจริงแล้วเรียนอยู่ที่เดียวกันกับเปรมนะคะ

คือแน่ทางมหาวิทยาลัยไม่อนุญาต
คณะเธอก็ไม่แอบไปรับน้องกันด้วย

แอบรับน้องกันเองตลอดเลย

แล้วเปรมก็เล่าให้ฟังโอ้โหรุ่นพี่นะ

เอาไหล่ไถไปกับดินบ้างอะไรบ้าง
แต่เปรมจำใจทำ
เพราะถ้าไม่ทำก็จะยิ่งถูกทำโทษ
เธอเสียใจมากนะคะเธอบอกแล้วยังไงอะ

รับน้องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้ว

การที่บอกว่าโอ๊ยมันเป็นประเพณีรุ่น
พี่สืบต่อกันมามันไม่ใช่แล้ว

ว่ามันควรทำหรือไม่ควรทำ
เขาจะถอดเสื้อเองแล้วหนูก็จะเห็นเอง

ทำไมตรงนี้โดนแบบนี้เขาให้ทำท่าไหน
เขาก็จะบอกตามที่หนูถาม

เปรมก็จะทำให้ดูว่าเขาทำแบบนี้
แล้วครั้งเนี้ยมันมีลางสังหรณ์อะไรไหม

ได้แจ้งข้อหากับรุ่นพี่เจ็ดคนนะฮะ

ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิต

เดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานต่อไป
แต่นี่คนที่แปดเขากำลังจะลงโทษ
ไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะแล้วรุ่นพี่คนอื่นอื่น

เพราะว่าร่วมอยู่ในเหตุการณ์กันทั้งหมดตั้งยี่สิบเจ็ดคนอะ เอาฝากพี่ๆ

ค่ะการช่วยลงช่วยเหลือต่างนานาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ต่อยทีเดียวเข้าหน้าอกเข้าลิ้นปีเนี่ยตายได้นะฮะ

จะมีทำไมคะรับน้องแบบนี้ไม่เข้าใจ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากจริง